คุณผู้ชมยังไม่หมดผมพาไปร้านนี้กันบ้างดีกว่าเป็นคาเฟ่ที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นยิ้มอารมณ์ดีค่ะ
ชื่อร้านก็บอกอยู่แล้ว สมายคาเฟ่ แล้วคุณดูผลิตภัณฑ์เขา ยิ้มเลย เข้าไปแล้วยิ้ม
ชวนยิ้มจริง อาจจะยังนึกไม่ออกนะเดี๋ยวค่อยๆเล่าให้ฟัง
อย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ภายในโรงหล่อพระเสรีการช่างพุทธนิมิตรริมถนนทรงพลตำบลปากแรดอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
เอางี้ไปดูโรงหล่อพระแล้วยกมือยกไม้สาธุสาธุแล้วไปที่คาเฟ่เลย ที่นี่เขามีเครื่องดื่มผสมน้ำกัญชา อารมณ์ดี ค่ะ อุ๊ย
และนี่ใส่โซดาใส่โซดายิ่งอารมณ์ดีเห็นฟองฟอดแล้วขำเฉยเลย
ไม่งงคำทำไม
คืออย่างนี้เขาเป็นเครื่องดื่มที่ทำออกมาในแบบคราฟโซดาครับ บอกเลยว่าดื่มแล้วซ่าอารมณ์ดี มีให้เลือกถึง สิบสี่ เมนู ค่ะ
อะไรบ้างอะ ลิ้นจี่ น้ำผึ้งมะนาว แอปเปิล มีอะไรบ้าง อุ้ยดิฉันชอบ อันนี้ก็ชอบ ชอบเหมือนกัน
บูฮาวาย โอ้ยตายเป็น อร่อย
กลายเป็นว่าคุณชอบหมดเลยอะ ชอบจริงคุณผู้หญิงก็ต้องชอบอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เอางั้นคุณชอบอาหารทานเล่นไหม ผมแนะนำอันนี้ขนม ชอบหมด
ซอฟคุกกี้ อ้าวเขาเรียกว่ามากะลองหรอกเหรอ ชอบมากะลองก็มี
คุณจะอ่านว่าอะไร โอ้ตอนแรกว่าจะอ่านมากาละองค์
มากะรองอะที่ที่ฉันเคยฝากคุณไปอะ รู้รู้รู้แซวเล่นกัน
อะไร นี่บราวนี่กรอบก็มีครัวซองโฮเมดก็มาอ่า
ทุกอย่างใส่กัญชาหมดเลยครับ เห็นไหมเขียวข้น
คุกกี้ ทำเล่นไหมนะใครที่แบบเออไม่ไม่เคยทานไปลองทานดู
ยิ้มทั้ง วัน อาแต่ นี่ดูนี่ นี่ อันนี้เมนูพิ เศษเขา ฮอทดอกกัญชา ไม่ คุณมันจะไม่ได้ขนาดนั้น เพราะว่าเราเราใส่ส่วน ผสมของใบเ ออ
เขาบอกว่าเมนูนี้เนี่ยลูกค้าชื่นชอบมากทางร้านจะนำขนมปังมาทาด้วยเนยกัญชา
แล้ววางใบกัญชาลงไปที่หน้าของขนมปัง แล้วปิ้งไป บนกระทะ เนี่ยอย่างเงี้ย ค่ะ อุ้ยน่ากินน่ะ
แล้วยังไงรู้ไหมเขาบอกว่ากลิ่นกลิ่นของกัญชามันจะซึมเข้าไปในเนื้อขนมปังเลยอะ
นี่น่ากินนะ โอ้โหแล้วจากนั้นก็ใส่มายองเนสกัญชามายองเนสกัญชา
ทุกอย่างคือผสมกัญชาลง ไส้กรอกเบคอนซอสแดงกัญชาหมูสับชีส
ตบท้ายด้วยการโรยผงกัญชาโอ้ยตายแล้ว แต่จริงคืออย่างนี้คุณผู้ชม
เขามีปริมาณที่ความต้องการที่สามารถรับประทานได้ในแต่ละหนึ่งจานอยู่แล้ว
ตามตามกฎต่างนะคะไม่ต้องกังวลคือเขาบางทีเขาใส่ให้มันเป็นกลิ่นเฉย
อย่างที่บอกว่าไม่ได้กินไปแล้วนั่งยิ้มไม่ใช่เพราะว่าอันนี้มันคือตัวใบของเขา
ซึ่งมันไม่ได้มีฤทธิ์ในการที่เป็นแบบสารเสพติดใด
ไม่ได้ยิ้มไม่ได้ยิ้มแค่แบบว่าอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งเท่านั้นเอง
คุณสรินภูสมจิตหรือคุณนุ้ยอายุยี่สิบแปดปี
เจ้าของร้านบอกว่าสำหรับการเปิดร้านเครื่องดื่มผสมกัญชากับธุรกิจโรงหล่อพระ
ถ้าเป็นสมัยก่อนนะบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ย มันมันดูขัดแย้งกันยังไงไม่มันยังไง
กันยังไงอะคุณ แต่อย่างนี้ครับปัจจุบันรัฐบาลเขาปลดล็อกกัญชา
ส่วนหนึ่งนะต้องบอกว่าปลดล็อกในรูปแบบของการที่มีกฎมีเกณฑ์นะ ตัวเขาก็เลยสามารถนำใบกัญชามาประกอบอาหารได้ ใช่ใช่
ทำให้ประชาชนที่สนใจกล้าที่จะรับประทานเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะครับ
ร้านเปิดบริการทุกวันครับแปดโมงเช้าไปจนถึงสิบแปดนาฬิกาก็คือหกโมงเย็น
หาง่ายมากอะสบายคาเฟ่
แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ก็ขึ้นให้ด้วยเอางี้ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ก่อน
ถ้าจะไปนะที่จังหวัดราชบุรีบ้านโป่ง
แล้วบรรยากาศดีมาก นะ โอ้ยแล้วดูดิ
กินอาหารที่เกี่ยวกับกัญชาแล้วมาให้อาหารปลา

ใช่ อุ้ยนี่คุณไปทำอะไรตรงนั้น

คือจริงต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันไม่ได้มีฤทธิ์ที่ทำให้เป็นสารเสพติดอะไร
คือบางคนทานแล้วไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเลย
ก็มีแต่ดิฉันอะกินแล้วง่วง
เขาก็ว่ากันว่ากัญชามันบำบัดทำให้เราหลับสบาย
ใช่ด้วยแบบสารอะไรบางอย่างที่อยู่ในใบของเขานั่นเอง
ดิฉันเคยหลับคาแบบยังกินไม่หมด
อันนี้จริงมันแล้วแต่คนความเซ็นต์ของเรา
แต่ก็ลองดูกันได้เป็นทางเลือกใหม่เนาะคุณผู้ชม